แล้วหายไปอยู่ไหนมาดูดีขึ้นเยอะ

แฟรงค์หายไปไหนมาตั้งหลายปีอะ
ก็ไปท้าแข้งอยู่อังกฤษนะฮะ

นักฟุตบอลจริงๆด้วย

ก็มีกิจการค้าน้ำมันฮะ

ขาดทุนนะฮะเอาเงินไปลงทุนซื้อที่แล้ว ก็ขายที่ฮะ ที่ตัดเล็บที่ตัดเล็บ ซื้อที่ที่ดิน เจ๊งฮะก็เลยมาเป็นขอทาน

เหรอ แล้วโอ้โหน่าสงสารว่ะอาชีพขอทาน ใช่ฮะ
คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ขอได้วันประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็พอพออยู่ ได้ ครับ พูดไป เลยไม่ต้องอาย

โทษครับขอโทษ ครับ สวัสดีครับโทษครับไม่ทราบ ว่ารถไม่ได้ซื้อฮะ ลูกค้า เข้า มาซื้อ อะไรครับ
รถใครฮะรถเบนซ์ฮะจอดอยู่ข้างนอกฮะขวางรถผมอยู่ผมจะเอามอไซค์ออก
รถเบนซ์เฮ้ย ไอ้บ้า ครับ พี่เอา รถอะไรมาทะเบียนอะไรทะเบียน
สีขาวๆป่ะครับ อ่าป้ายแดงฮะ
รถผมเองครับ ขอโทษพี่ด้วยนะครับขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอพี่ รอแป๊บนะ

ก็เพิ่งเพิ่งออกมาครับเพิ่งเพิ่ง

มีชุดเดียวฮะ

อมันขวางรถผม อยู่ เออเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดียวพี่

เนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นพนักงานขายของ
ก็หิวไงฮะจะมา ลูกเอาให้ลูก
หิวหิวเอานี่ไงเอาเอา
ซื้อมาม่าไปต้มให้ลูกกินดีกว่า
ไม่ได้ครับลูกยังเล็กฮะกินมาม่าไม่ได้ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บเดียว ขยับขยับรถให้ก่อนได้ไหมฮะ เอางี้ดีกว่าพี่พี่เอางี้ผมขอโทษแล้วกัน อย่าอย่าว่า เขาเสียเวลา
อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพี่ เป็นค่าเสียเวลา
ครับพี่ เท่าไหร่ ห้าพันครับพี่ อุ้ย เฮ้ย ไอ้น้อง ไอ้น้องกว่าเองจะขอทานได้เองให้เขาตั้งห้าพันแล้วเองจะมีเหลือติดตัวเหรอวะ ครับ ฮะ พอมีบ้างครับวันนี้ก็ขอได้ไม่เยอะฮะ
ได้เท่าไหร่ แสนกว่าบาทเองฮะ แฟงแฟง เดี๋ยวลูกแกก็หิว ครับ

เดี๋ยวซื้อกล้วยไปให้ลูกแก อุ้ยไม่ไม่ไม่ได้เลยครับ ลูกผมไม่ทานผลไม้ ผักผลไม้ไม่ทานเลยฮะ ทานไม่ได้

ให้ลูกกิน เป็นลูกคน เครับลูกหนูฮะออ เลี้ยงหนูไว้ฮะ กูรอค
นี้ตั้งนานแล้ว เออ นี่ไง เฮ้ย

เออนี่เป็นเม็ดเลยตามที่ต้องการตาม

ได้เลย ราคาไม่แพง โอ้ยเอาเอาครับเอาครับ นี่ถูกอาหารหนู เออ หนู วันนี้ตรงเลยฮะ

อาหารเต่า สี่สิบกรัมสอง ชิ้น ราคาไม่แพง ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาหารหนูจ้ะ ครับผมราคาถูกที่สุดอาหารหนู
อะไรติดคอคะ เออเอา
ติดคอ ห้าร้อยห้าร้อยกรัม
ครับ ค่ะ เนี่ยราคาถูก
นี่ถูกที่สุด เฮ้ยหนูถูกที่สุด ไอ้ของผมถูกกว่า
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะลองหาอะไรเลี้ยงดูด้านหลัง
ครับ
เนี่ยเป็นอาหารสัตว์เล็กพี่อินอาหารเต่า อาหารหนูแฮมสเตอร์ อาหารกระต่าย เต่า อ่า
อะไรถูกอะไรถูก อะไรถูก ออปติมัม
ร่อย ไอ้เต่า เฮ้ยอันนี้มันทำจากปลา fish meal Fish meal.

เวลาจ่ายกับข้าวพี่ถ้าเราอยากได้ของถูกเราต้องอ่าน
ว่าเขามีอะไรอยู่ในนั้นมั่ง มีอะไรอยู่ในนั้นมั่งแล้วมันปริมาตรเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างงี้
วันนี้ท่าทางแจ็คพอตจะแตกแล้วล่ะ
อันนี้ Fish Meal Fish Meal
อันเนี้ยเม็ดอะไรไม่รู้ seed and grain plate แฮมอะไรก็ไม่รู้อะ
กัดคันบะเฮิบมีเอกอันนี้มีไข่ อ่า
อันเนี้ยข้าวโพดถั่วเหลือง รำข้าว

รัส ใบกระถินด้วย เดี๋ยวมีใบกระถิน

นี้เอาตังค์ให้เขาไปเถอะ ไม่ได้เราไม่ง่ายๆหรอกต้องเล่นก่อนพี่เอ็นพี่ต้องตอบแล้ว
ใช่มีฟอสฟอรัสด้วยแคลเซียมด้วยวิตามินเอ กินคนต้องกินแล้วล่ะ
บางทีสัตว์เล็กอย่างนี้มันต้องกินอะไรที่แบบน่าสกัดนะ
อะ ตอบแล้วนะ คะ แสดงว่า อ่านี่อาหารเต่า
อันแรก ราคาตั้งต้นของพี่อินบูโดกันอยู่ที่ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะคือสิ่งที่คุณ
เลือกคุณพี่อิน และเป๊กจะเฉลยที่อาหารหนูค่ะอาหารหนูเองเป็นสินค้าที่พี่อินไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ถูกสุดแล้วนะ
เจ็ดสิบสอง ก็ต้องแพง อันสุดท้ายพี่เป็นไปได้ไหมอะ

ถ้าถูกกว่าบายถ้าแพงกว่าได้อยู่ต่อ
นี่คืออาหารเต่าออฟติมัม

แพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ร้อยหนึ่ง

กระต่ายเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

เก่งมากเลยอะนี่ขนาดอาหารกระต่ายนี่

ผ่านข้อที่สี่มาแล้วตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าคำถามของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ

นี่คือน้ำส้มสายชู กลั่นนะฮะห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ

เราเป็นนางร้ายค่ะ ค่ะ ของนครเหรอคะ อ๋อ ราคาไม่แพงฮะ อันนี้เขาเรียกว่าซอสหอยนางรม
ค่ะ เจ็ดสิบกรัมสามสองซอง ชนิดผง ราคาถูกที่สุด ค่ะ ชนิดผง ชนิดผงป่ะ
อย่าพูดคำว่าผงบ่อยเดี๋ยวน้าเบิร์ตเอาไปกิน
เป็นช้อนไกลเหลือเกิน อันนี้คือน้ำปลาแท้นะฮะนี่ก็ทิพรสเหมือนกันแต่อันนี้น้ำปลาแท้ห้าร้อยมิลลิลิตร
ว้าว อันนี้ราคาถูกที่สุด ค่ะ เฮ้ย นี่ถูกที่สุด ผมถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า
พี่อินคะของทั้งสามชนิดนี้นะคะจากทิพรสค่ะดูให้ดีเป๊กพี่เป๊กว่าพี่รู้แล้วตอนนี้
แน่เลยคนนี้เขาเซียนนะเพราะว่านี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาท
ทิพรสทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่
เจอคำถามข้อนี้เข้าไปคุณอินถึงกับยิ้มหวานน่าจะรู้คำตอบแน่แต่น่าเสียดาย
วันนี้เวลาหมดสักก่อนต้องกลับมาติดตามกันต่อในวันเสาร์หน้า
ช่วงเวลาบ่ายแบบนี้ในแก๊งป่วนด้วนราคา
แต่ตอนนี้ถึงเวลาคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกกันเยอะนะจ๊ะ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าชมคาบาเร่สำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
คาลิปโซคาบาเร่กรุงเทพมหานคร
ทิฟฟานี่โชว์พัทยาจังหวัดชนบุรี
ภูเก็ตไซมอนคาเบอร์เร่โชว์จังหวัดภูเก็ต
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
กันทำไมมันไม่ปวดเหรอ ขาซ้ายเป็นอะไร อ้าวแล้วขาขวา ขาซ้ายเป็นกาแฟ ขาขวาโอวัลติน